เรื่องเด็ดเรื่องดังในโลกโซเชียลมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ประกาศตามล่าสาวแว่นชุดลาย

แล้วก็เขียนพาดหัวไว้ว่ามีกล้องนะรู้ยัง

เธอเก็บกระเป๋าเงินที่ตกอยู่ในลิฟต์ได้
แล้วเธอก็เอาเป็นของตัวเอง
เอากลับบ้านไปเลยคุณเล่าเหตุการณ์นี้ก่อน
ออนไลน์มีการเผยแพร่คลิปจากกล้องวงจรปิด
ภายในลิฟต์อาคารจอดรถที่อยู่ในอาคารสำนักงานแห่งหนึ่งย่านห้วยขวาง
บันทึกภาพเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อย
ขณะที่นางสาวส้มนามสมมุตินะอายุสามสิบปีและเพื่อนร่วมงานเมื่อกี้
กำลังช่วยกันยกกล่องเอกสารเข้ามาในลิฟต์
ต่อมานะฮะนางสาวส้มได้ทำกระเป๋าสตางค์หล่นภายในลิฟต์
ก่อนที่จะออกไปและหลังจากนั้นนี่คือนางสาวส้มด้านนี้ที่วงกลมเนี่ย
กระเป๋าเธอก็หล่นอยู่ในลิฟต์ แล้วเธอก็ขนของออกจากลิฟต์ไป
โดยไม่รู้ตัวว่ากระเป๋าสตางค์มันหล่นอยู่นะครับ
จากนั้นมีผู้หญิงใส่แว่นตาสวมใส่ชุดลายขาวดำ ลายขวางขาวดำเนี่ยนะฮะเข้ามาในลิฟต์
แล้วก็หยิบกระเป๋าที่มันหล่นซึ่งเธอก็ไม่รู้หรอกว่าของใคร
ก็หยิบขึ้นมาเปิดดูแบบนี้แต่ปรากฏว่าเธอเปิดเสร็จ
เธอก็นำกระเป๋าเงินใส่กระเป๋าสะพายของตัวเองเลย
นี่มีจังหวะเงยมาหากล้องวงจรปิดด้วย
ใช่ฮะเงยมองเพดานลิฟต์สอดสายสายตาคล้ายมองหากล้องวงจรปิด
ก่อนที่จะเดินจากไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ไม่ใช่ฮะเพราะตอนนี้นางสาวส้มผู้เสียหายยังไม่ได้กระเป๋าคืนเลยนะ

ผู้เสียหายก็เร่งติดตามค้นหาจนกระทั่งขอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็พบเห็นภาพนี้แหละว่าผู้หญิงชุดลายหยิบกระเป๋าของเธอไป
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดต่อเนื่องนะครับไปถึงจนจุดจอดรถ
ก็เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ขับรถออกไปจากหน้าอาคาร

นางสาวส้มผู้เสียหายก็แปลกใจว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงไม่เอากระเป๋ามาคืน
หรือเอามาฝากรอปภหรือมาฝากยามอะไรไว้
นางสาวส้มผู้เสียหายก็แจ้งความไว้ที่สนห้วยขวางแล้วนะครับ
และทางด้านของภูมิกับการสนห้วยขวางก็เปิดเผยให้ฟังอีก
ว่าจากการสอบปากคำผู้เสียหายแล้วก็จากการตามจากรถไงคุณ
จากรถที่สาวชุดลายขวางเขาขับออกไป
ก็ทราบแล้วล่ะว่าทะเบียนเป็นของใครอย่างไร
ก็ตามไปหาจนกระทั่งเจอเจ้าของรถคุณ
สิ่งที่น่าตกใจก็คือเจ้าของรถคนนี้เป็นผู้ชาย

ซึ่งผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาได้นำรถไปซ่อมที่อู่สองเดือนแล้ว
และไม่รู้จักกับผู้หญิงเสื้อลายคนดังกล่าวเลย
และอยู่ผู้หญิงเสื้อลายจะเอารถของเขาขับออกมาได้ยังไง
เป็นเรื่องของการสวมทะเบียนสิคะถ้าอย่างนั้น
ก็ยังงงอยู่ว่าอาจจะไม่ได้สวมทะเบียนไงคุณ
อาจจะเป็นว่าผู้หญิงเสื้อลายคนนี้ไปเอารถในอู่ออกมาใช้โดยภาระการหรือเปล่า
หรือถ้าเกิดว่าเป็นสวมทะเบียนจริงอันนี้ต้องไปตรวจสอบนะ
ก็ต้องไปดูกันอีกทีนะฮะมีสองกรณี
แต่ทีนี้แหละครับทางโลกโซเชียลเขาก็ประกาศตามล่า
ผู้หญิงชุดลายใส่แว่นคนนี้
เหตุใดถึงไม่เอากระเป๋าของเจ้าของเขาไปคืนซะ
และถ้ารู้ตัวตอนนี้ก็รีบเอาไปส่งไว้ที่สถานีตำรวจซะ
นะครับแล้วก็พร้อมที่จะรับความผิดซะหน่อยนะฮะ
ดูสิคุณเพราะว่าขึ้นลิฟต์กับรอปภ.
ก็ไม่ยอมคืนกระเป๋าให้กับรอปภเขาด้วยนะฮะ
คนในโลกโซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่า
มีเจตนาขโมยจริงต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ